ล่าสุดยุบเพิ่มครับเนี่ยหลุมยุบไปกลางสระน้ำเนี่ย
มียุบเพิ่มคุณผู้ชมครับแล้วคราวนี้ชาวบ้านเชื่อจะ
คราวนี้ฉันเชื่อแล้วฉันเชื่อแล้วเป็นโพรงถ้ำพญานาคแน่
อืม บ่อน้ำแห่งเดิมเพิ่มเติมคือมีหลุมยุบเพิ่มอีกหนึ่งหลุมครับ
รวมเป็นสองหลุมแล้วห่างกันเพียงสองเมตร
บริเวณนี้ชาวบ้านเรียกว่าหนองเป็ดครับมีเนื้อที่สามไร่
เป็นแหล่งน้ำสาธารณะของหมู่บ้านทุ่งยั้งหมู่สอง
ตะบนผางามอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงราย
สัปดาห์ก่อนในบ่อน้ำเนี่ยเกิดหลุมดินยุบตัวหนึ่งหลุมฮะ
มีขนาดกว้างประมาณห้าเมตรสร้างความตกใจให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากเลย
ต่อมาเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับเข้าตรวจสอบเบื้องต้น
ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดของการซุดตัวของดินนะฮะ
จึงกันพื้นที่ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ไม่อนุญาตให้ชาวบ้านลงไปในบ่อนะ
เดี๋ยวจะเกิดอันตรายขึ้นล่าสุดทีมข่าวลงพื้นที่ไปเมื่อวานนี้นะครับ
ก็พบว่าใต้ต้นไม้ริมบ่อน้ำมีการตั้งสารเจ้าที่แล้ว
สารเจ้าที่ต้องมาแล้วชาวบ้านนำดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้กันครับ
ดอนกองฟูชาวบ้านในพื้นที่นะครับเล่าบอกว่า

ทำให้ชาวบ้านเชื่อว่าข้างใต้เป็นโพรงถ้ำพญานาค

แล้วบังเอิญบังเอิญไอ้งวดที่ผ่านมามีคนดวงดีถูกรางวัลซะด้วย
ก็เลยต้องมาตั้งศาลเจ้าที่กันล่ะครับ
การพิสูจน์หลุมยุบเมื่อวานนี้นะครับ
มีกรมทรัพยากรธรณีลงพื้นที่มาตรวจสอบ
แล้วนำเครื่องมือมาตรวจคุณสมบัติทางเคมีของดิน

แล้วก็สำรวจโครงสร้างและแนวการเกิดรอยแตก

ที่อาจจะมีความสัมพันธ์กับการเกิดหลุมยุบ
คาดว่าต้องใช้เวลาอีกหลายวันกว่าจะเสร็จครับ

หลุมยุบมันเกิดจากอะไรรอนิดหนึ่งฮะ